ผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันค่ะน้ำใจคนบันเทิงไม่เคยหมดจริงๆนะคะ
ช่วงวิกฤตแบบนี้ก็ช่วยกันสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ
คู่แรกพาไปดูเลยนะคะพี่น้องนะคะโอ้โหกู้ภัยใจพระคู่นี้
พี่ท็อปพี่ไทยนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
ก็เดินหน้านะคะมอบเงินให้ชาวบ้านตามชุมชนต่าง
แต่ไปในช่วงวิกฤตแบบนี้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แหละค่ะ
พี่บินนะคะแล้วก็พี่เอกพันธ์พร้อมทีมมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
เซฟสุดนะคะใส่หน้ากากอนามัยใส่ถุงมืออย่างรัดกลุ่มนะคะ
พร้อมสอบถามสารทุกข์สุขดิบชาวบ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็
ร้องเพลงสร้างสีสันคลายเครียดให้ชาวบ้านด้วยค่ะ
ก็คือไปที่ชุมชนในซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์สี่นะคะ
ก็เดินไปประมาณสี่ร้อยครัวเรือนคุณผู้ชม
ครัวเรือนก็แจกเงินกันไปครัวเรือนละห้าร้อยบาท
แล้วก็แจกหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ

นอกจากนี้ค่ะคนบันเทิงอย่างนางเอกสาวโมมนชนกนะครับ
พร้อมกับเพื่อนเธอเองก็ขอช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ
ด้วยการแพ็กถุงปันรักด้วยตัวเองเลย
ในถุงเนี่ยประกอบไปด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ

ไข่เค็มนมถั่วเหลืองน้ำดื่มแล้วก็อาหารอื่นด้วย
นำไปใส่ในตู้ปันสุกบริเวณหน้าหมู่บ้านสัมมากรย่านรามคำแหงเนี่ย

พร้อมกับบอกด้วยว่าเธอและเพื่อนในบ้านฮับทรัพย์เนี่ยนะคะ
อยากจะช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระในการซื้อสิ่งของ
บริโภคอุปโภคกับผู้ที่กำลังเดือดร้อน

ให้สู้ไปด้วยกันให้ผ่านไปด้วยกันให้ได้ค่ะ โอ้นะคะ

ให้กับหน่วยงานเพื่อสังคมนะคะ

จากสถานการณ์โควิดค่ะในเขตกรุงเทพ
จำนวนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชิ้นเลยนะคะ
พร้อมเชิญชวนค่ะหากใครอยากจะร่วมบริจาคของ
ก็สามารถติดต่อไปที่หน่วยงานที่เธอแจ้งเอาไว้ได้นะ
ของที่บริจาคค่ะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแค่พวกเจลแอลกอฮอล์นะคะ
สามารถบริจาคสิ่งของที่จำเป็นอื่นด้วย
ก็อย่างเช่นยาสามัญประจำบ้านอันนี้ก็จำเป็นนะพี่แจ๊ค
อาหารแห้งค่ะหรือจะเป็นพ่ออ้อม
นมผงสำหรับเด็กค่ะหรือว่าจะบริจาคเงินเล็กน้อยนะ
ตามกำลังที่เราทำได้
ตอนนี้ ใช่ค่ะก็สามารถทำได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะนะคะก็เห็นแบบนี้แล้วเราก็มีกำลังใจเนาะ